เดี๋ยวผมจะพาไปดูพิธีกรรมโบราณเป็นไปตามความเชื่อของชาวใต้
เขาทำกันยังไงไปดูพิธีนี้ครับ
เพลง
จังหวะเสียงเพลงการทำพิธีจะเร็วนิดหน่อย

พิธีนี้เขาเรียกว่าพิธีลิมนต์หรือพิธีนายมนต์
หรือเรียกอีกอย่างว่ามะตือรี

เป็นพิธีกรรมโบราณที่ใช้การแสดงและการขับร้องเป็นกรอน

เขาบอกว่าพิธีนี้จะทำอยู่ประมาณสามวัน
เริ่มต้นในวันพุธไปสิ้นสุดวันศุกร์
การประกอบพิธีทั้งสามวันเนี่ยจะกำหนดตามลำดับขั้นตอนเลยนะ
ว่ากันว่าการทำพิธีแบบนี้ คนไทยทางภาคใต้เขาเชื่อว่าหลังจากที่บรรพบุรุษล่วงลับไปแล้ว
วิญญาณไม่ได้ไปไหนท่านจะคอยดูแลรักษาลูกหลานให้มีชีวิตอยู่ด้วยความห่วงใย
และอาจจะมีบางครั้งที่วิญญาณบรรพบรุษเนี่ยจะให้โทษให้โทษคืออะไร
อยากจะสื่อสารบางอย่างไม่ได้มาลงโทษอะไรทั้งนั้นนะครับลูกหลานจึงทำพิ
ธีแบบนี้เพื่อสื่อสารกับวิญญาณคล้ายๆกับพิธีรำผีฟ้าผีแถนของชาวอีสานเขา อารมณ์คล้ายๆกันอะถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีที่หาดูได้ยากเอาละคุณผู้ชมก็ให้ดูกัน อ๋อเหมือนบูชาพญาแถน
ไม่ว่าจะภาคเหนือภาคอีสานหรือทางภาคใต้หรือว่าจะที่ไหน
ก็จะมีความเชื่อในลักษณะนี้ว่าผีบรรพบุรุษยังอยู่กับเรา
แต่ว่าแต่ละภาคเขาจะมีท่าทางร่ายรำที่เป็นเอกลักษณ์นะ
เมื่อกี้จะคล้ายแบบตาลีกีฟัดของทางใต้ใช้พัดปัดเป่าอะไรอย่างนี้
แตกต่างกันไปนะคุณผู้ชมนะแต่เอาล่ะ